มาตรวจเช็คสถานการณ์ในประเทศไทยกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเพิ่มขึ้นหนึ่งรายเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าเป็นคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
เป็นนักศึกษาชายค่ะอายุยี่สิบหกปีกลับจากซาอุดีอาราเบีย
เข้าไทยผ่านทางด่านประดังเบซา ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครั้งแรกที่ตรวจเชื้อในวันที่เดินทางเข้ามาไม่พบเชื้อนะคะ
จากนั้นเดินทางมากักตัวที่ปัตตานี
ตรวจเชื้ออีกครั้งหลังจากเจ็ดวันผ่านไปค่ะ
คือวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปรากฏพบเชื้อแล้ว

ขณะเดียวกันมีผู้รักษาหายเพิ่มขึ้นสองราย
แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ
ผู้ป่วยสะสมตอนนี้ค่ะในประเทศไทย สามพันแปดสิบสี่ รายกลับบ้านได้แล้ว
รายรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลลดน้อยลงทุกๆวันนะคะ
เหลือ ห้าสิบแปด ราย เสียชีวิตสะสม ห้าสิบแปด ศพเช่นเดียวกันค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะจากข้อมูลพบว่าผู้ติดเชื้อ
ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศช่วงหลังเราจะพบเคสนี้บ่อยมากที่สุดนะคะ
อันดับหนึ่งคือคนไทยที่เดินทางกลับจากอินโดนีเซียมากที่สุดเลย
เจอหกสิบหกรายคิดเป็นร้อยละสี่
รองลงมากลับจากคูเวต สิบเจ็ด รายนะคะ และซาอุดิอาระเบีย สิบเอ็ด รายค่ะ